เป็นพ่อหนุ่มหัวร้อนคนขับรถกระบะค่ะ

หลังจากที่บีบแตรจะแซงตั้งนานแล้วไม่ได้แซงสักทีนะคะ

แล้วก็ทำตัวเป็นตำรวจด้วยค่ะขอดูใบขับขี่

คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยมาจากกล้องหน้ารถของคนที่เขาไปประสบเหตุเนี่ยแหละค่ะ
คือคันที่ไปปาดหน้าเขาสีดำเนี่ยขับตามมา
คือเขาก็บอกว่าเขาไปไม่ได้รถก็ยูเทิร์นอยู่แล้วซ้ายเนี่ยก็ติดรถแท็กซี่
เขาก็เลยโมโหค่ะบีบแตรยาวแบบนั้นนะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตเองว่ารถแท็กซี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะที่อยู่ซ้ายมือเขียวเหลืองค่ะ
ก็มีการจอดรับผู้โดยสารเป็นจังหวะที่คือเป็นจุดที่ยูเทิร์นพอดีนะคะกระบะคันอื่นเขาก็เลี้ยวไม่พ้น
ทีนี้เนี่ยก็มีการบอกว่าเอ๊ะรถแท็กซี่คันนี้เนี่ยรับคนป่วยอมพฤกษ์อมภาษณ์อยู่หรือเปล่าก็เลยทำให้จอดนานแบบนี้นะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะสีดำเนี่ยที่ไปบีบแตรแล้วก็ลงมาด่าถ้อยคำหยาบคายเนี่ยนะคะ

ไม่ได้พูดนะเขาบอกว่าพ่อป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าก็เลยรีบสักขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยคนก็
วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะหลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า
รถกระบะรถกระบะสีดำเนี่ยอาจจะมีเรื่องกับคนขับรถที่มีกล้องมาก่อนหรือเปล่า
จากนั้นก็เลยมีการบีบแตร่ไล่กันแล้วก็มามีปากเสียงกันนะคะ
คือโดยเฉพาะบางคนเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าเกิดว่าพ่อหนุ่มหัวร้อนคนนี้เขามีเรื่องของอาวุธ
มีมีดมีปืนขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าไปยิงไปฟันขึ้นมาเนี่ยมัน
มันจะกลายเป็นเหตุไม่ใช่เรื่องทะเลาวิวาส
มันบานปลายเป็นเรื่องของ เหตุฆาตกรรมก็ได้นะ
ค่ะ ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะก็ใจเย็นกันนะคะ
เชื่อว่าอาจจะเคยเจอลักษณะนี้แหละบางคนรีบเนี่ย
รีบเราก็ต้อง ดูด้านข้างด้วยว่า เราเรารีบอะเรารู้ ค่ะ อืม
แต่ว่าด้านข้างเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดเหตุอะไรที่เราไม่คิดก็ได้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรบานปลาย
เพราะว่าคนที่เขาอยู่ในระแวกนั้นก็เข้ามาห้ามปราม
ระงับเหตุเอาไว้ได้นะคะ ค่ะ